เราได้เห็นเมนูอร่อยขายดิบขายดีกันแล้วนะคะ
เราไปดูเรื่องราวของชาวนาที่จังหวัดพิศนุโลกกันหน่อย
ช่วงนี้เขาว่างเว้นจากการทำนา
แต่ก็ไม่ได้เสียรายได้นะ

สร้างโอกาสขายอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ

นี่แหละค่ะแผงขายปลา ของชาวนาพิศนุโลก

ดูไปก่อนนี่แหละค่ะแผงขายปลาก็มีปลาเกลือแดดเดียว
แม่น้ำยมมีปลาหมูปลาหลดปลาเนื้ออ่อนปลากระดี่ปลาช็อตนาแดดเดียวนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้า
แล้วก็เป็นจุดดึงดูดลูกค้าด้วย
เขาขายอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำยม
ตำบลบางรกรรมอำเภอบางรกรรมนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมารู้กันดีใช่ไหมคุณชนะ
คือบางรกรรมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมทุก

ใช่แล้วครับน้องใบตองน้ำเยอะ
แต่ช่วงที่น้ำลดหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะมาจับปลากันแบบนี้
แล้วก็มาตากขาย ข้างข้าง ใช่แล้วครับ
ทางนะคะแต่ว่าช่วงนี้พิเศษก็คือว่ามีขายหนูนาด้วยค่ะคุณผู้ชม

เอามาย่างขายแบบนี้โอ้โห

จะได้ให้เราทานง่ายนะ
ชาวนาเขาก็จับหนูนาเอามาขาย
แล้วก็เอามาขายแบบทั้งแบบสดก็มีนะ

ใครที่อยากจะซื้อไปฝากไกลเนี่ยนะคะ
ก็จะทำความสะอาดแล้วก็ฟรีสเอาไว้ให้ด้วยนะคะ

ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อทั้งหนูนาทั้งปลากันทั้งแผงขายกันทั้งวันเลยนะคะ

แบบที่ย่างแล้วอยากรู้ไหมราคาเท่าไหร่

กิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบบาทเลยนะคะ

ส่วนแบบสดขายกิโลกรัมละ๑๕๐บาท
ทุกวันก็จะมีลูกค้าที่ชื่นชอบ
รวมทั้งเจ้าของร้านอาหารพื้นบ้านก็จะมาซื้อมาอุดหนุนกันเยอะ
ทำให้ชาวนาเนี่ยเขามีรายได้จากการขายหนูขายปลาวันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทเลยค่ะคุณคะ
ถือว่าเป็นช่วงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทีเดียว
ใครที่ชอบหนูนาชอบอาหารพื้นบ้านแบบนี้นะ
หรืออยากจะไปซื้อปลาย่างของชาวบางรกรรม

อยู่บริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำยมนะจ๊ะ
จุดนั้นก็เป็นจุดที่เขาวางแผงขายกันเยอะนะครับ

คือหนูนาที่นั่นถ้าจับมาก็เป็นหนูนาแบบ

แต่ว่าในช่วงที่มันเป็นช่วงเวลาแบบนี้

หนูนามันได้กินข้าวแล้วอุดมสมบูรณ์ไง